ตามอีกหนึ่งเรื่องจะพาไปที่จังหวัดนครราชศรีมาโคราช
คือก็เจอกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาว่ากันว่า

โคราชเนี่ยเป็นที่ที่มีต้นไม้เยอะ
แต่ที่ผมจะพาไปดูเนี่ยนะต้นไม้ของที่นั่นเขากลายเป็นหิน

ต้นไม้กลายเป็นหินฮะใครจะไปเชื่อเป็นต้นไม้ล้านปีในยุคไดโนเสาร์เลยนะ
นี่ ดูกันไปเลย เห็นกันเต็มเต็มตา
เบอร์เริ่มเบอร์เทิมเลยฮะชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
เขาไปเจอเขาบอกว่านี่คือต้นมะยม
อดีตมันคือต้นมะยมฮะ
ปัจจุบันนะคะมันกลายเป็นหินไปแล้วครับ

ก็เลยกลายเป็นมะยมหิน

เขาบอกว่าต้นมะยมนี้ถูกตัดหรืออาจจะผูกพังเหลือเป็นท่อนแบบนี้
ลองวัดดูซิว่ามันมีขนาดอะไรยังไง

ความสูงห้าสิบเซนติเมตร
ความกว้างยี่สิบเซนติเมตรหนักสักประมาณสิบห้ากิโลกรัม
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นต้นมะยมในยุคไดโนเสาร์ที่มีอายุนับพันล้านปี
มันก็เลยจะมีชื่อเรียกตามแบบฉบับของไดโนเสาร์ว่า

อะเดี๋ยวเดี๋ยว

มะยงทารุโนสโตรัส
เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของในยุคพันล้านปีที่แล้ว

ฉันก็คงไม่อยากเรียนกับคุณแบบนี้หรอกค่ะ

ไม่ไม่อยากรู้

เออมะยมนั่นไทโรนอโซรัส

ขออีกทีขออีกทีจับปากค่ะชัด

มะยงไทรันโนซอรัส

คนที่พบต้นมะยมเนี่ยเขาบอกว่า
ต้นนี้นะมันกลายเป็นหินในขณะที่โดนฝังอยู่ใต้ดิน
เพราะว่านายอำพันธ์สมพักดี
เขาเล่าว่าตอนที่เขาให้ช่างไปเตรียมขุดดินเพื่อสร้างรั้วบ้าน
ขุดลงไปเนี่ยลึกประมาณสักหนึ่งเมตร

ขุดไปไปเจอกับลักษณะเหมือนกับหิน
เพราะว่ารถแบ็คโฮหรือว่าไอ้ที่ตักเนี่ย
มันขุดลงไปไม่ได้
ก็เลยเอาเกลี่ยมาแล้วก็เตรียมจะเอาไอ้หินก้อนนี้ขึ้นมา
แต่พอเอาขึ้นมาแล้วตกใจเพราะรูปร่างลักษณะมันเหมือนกับต้นไม้เหมือนกับท่อนไม้
แล้วมันแข็งเป็นหินเลยนะอันนี้จริงมันแข็งเป็นหินเลยนะครับ
ก็ทำให้ชาวบ้านเขามีความเชื่อไงว่าเอาละงั้นเอามาเก็บรักษาเอาไว้ในบ้านก่อน
แล้วเชื่อว่าน่าจะมีอายุนับพันปีเนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้เป็นชุมชนโบราณครับ
แล้วก่อนหน้านี้เคยพบกับไม้ที่กลายเป็นหินมาแล้ว จำนวนสองต้น
แล้วก็ล่าสุดมาพบไม้ที่กลายเป็นหินอีกครั้งที่บ้านของเจ้าของบ้านคนนี้

เอ้าชาวบ้านพอรู้ข่าว โอ้โห มากันเพียบ

นี่เลยครับดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้
โทษนึกว่ามีของฟงของฝากมาฝากเจ้าบ้าน
โถ่ไม่ได้เอามาให้เจ้าของบ้าน

กราบไหว้บูชาเพราะเป็นความเชื่อว่าเจ้าไม้ที่กลายเป็นหินนี้จะมาให้โชคให้ลาบ

ทางเจ้าของบ้านแล้วก็คนที่พบเนี่ยเขาบอกว่ายังไงให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
มาช่วยตรวจสอบหน่อยว่ามันเท็จจริงยังไง
ว่าต้นมะยมนี้มันกลายเป็นหินได้ยังไงแล้วอายุอนามันจะเป็นพันปีอย่างที่เขาร่ำลือกันหรือไม่

คนที่มีความรู้เรื่องนี้ว่านักธรณีวิทยาอะไรก็แล้วแต่มาติดตามหน่อยว่ามันใช่มะยงไทโรโนโซรัส
ไม่ใช่แล้วอันนี้ดิฉันตอบได้เลยว่าไม่ใช่มะยงสรัสอะไรหรอก
เด็กน้องดูอยู่จะจำไปบอกคุณครูว่ามีต้นไม้สายพันธุ์เก่าแก่ดึกดำบัน

ไม่มี ไม่มี ดิฉัน ไปดู ว่ามันมีจริงเรื่อง ของไม้กลายเป็นหิน นั่นแหละแต่ไอ้มายงโนยโทรศัพท์อะไรของเขาเนี่ยมันไม่มีไม่มีนะคะ ไม่มีในโลกนะคะมีไหมคะเออ
เห็นไหมแต่ว่าไม้กลายเป็นหินมันเป็นซากดึกดำบันของพืชประเภทหนึ่งที่มันขาดออกซิเจน

สภาพอากาศมันก็เลยทำให้เนื้อไม้กลายเป็นดิน
ขอบคุณคุณชิสาและนักธรณีวิทยา
คุณอยากกลายเป็นหินไหมคะคุณชนะ